ลือกันมาข้ามปีแล้วระหว่างการเลิกลานะฮะ

แต่ก็ยังมีข่าวลือว่าเขาจะเลิกกันนะคะคือคุณ
แต้วเนี่ยก็ออกมาแก้ข่าวครั้งหนึ่งแล้วนะคะ
แต่ว่าเสียงลือนะก็ยังไม่หยุดไปสักที

โพสต์ภาพน่ารักตลอดทริปเลยนะ

แล้วก็จะมีเพื่อนฝูงร่วมกวนไปด้วยหลายคนนะคะ

ถือเป็นการสยบข่าวรูดซิปปากขาเมาส์ขามโนไปแบบชัดเจนเลยนะคะ

ก็สยบข่าวลือไปได้บ้างเหมือนกันนะคะ

ระหว่างคุณแต้วแล้วก็คุณต้นอาจสัมภาษณ์คู่กันสักหนึ่งที
ถ้าจะสยบข่าวลือแบบว่าจริงได้ด้วยนะ